แต่ไม่ใช่กฎจราจรเป็นกฎของคุณหมอ
คุณหมอห้ามเขาดื่มเหล้าเพราะว่าเขามีโรคประจำตัวหลายโรคครับ
แต่ก็แอบดื่มล่าสุดไปโก๊งเหล้าขาวกับเพื่อน

อ้าวคุณลุงคนนี้หายไปหายไปไหนล่ะ
สุดท้ายจมน้ำตายครับ ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสภนางรองบุรีรัมย์ครับรับแจ้งมี
น้ำตายในสระน้ำบริเวณสระตรงจุดนี้นะครับที่เจอศพ เจ้าหน้าที่ก็มาค้นหาจนกระทั่งงมร่างของนายล้วนอายุ หกสิบ เจอร่างแล้วครับ
นำขึ้นมาใช้เวลาไม่นานนัก
ร่างของในล้วนจมอยู่ก้นสระ
ซึ่งสระตรงนี้ลึกประมาณสักสองเมตร

ขาสามส่วนสีดำไม่ได้สวมเสื้อนะครับ
บริเวณขาและแขนไปเจอตะข่าย

ก็คาดว่าผู้ตายน่าจะลงไปวางตะข่ายดักปลา

เบื้องต้นตรวจสอบแล้วไม่พบร่องรอยบาดแผล

สันนิษฐานว่าคงจะจมน้ำตายเอง
บริเวณริมสระก็ไปเจอรองเท้าถอดเอาไว้

มีเสื้อผ้าแล้วนอกจากนี้
ไปเจอเป็นแก้วเหล้าครับ
แก้วเป๊กแล้วข้างในก็จะเป็นเหมือนเหล้าขาวเนี่ย

ถามนายทงทงอายุสามสิบปี
เป็นคนที่อยู่กับผู้ ตาย คนสุดท้าย ถึงบ้านกี่ โมง
นี่นะครับเล่าด้วยอาการเหมือนยัง

เขาบอกว่าเขานั่งดื่มกับผู้ตายอยู่
หลังจากนั้นก็พากันไปหาปลาที่สระ
ก็แยกกันไปผู้ตายลงไปวางตะข่ายในสระ
ตัวเขาเองเทเหล้าใส่แก้ว
ก็น่าจะเป็นแก้วเป๊กใสเมื่อกี้แหละครับ
เทเหล้าขาวใส่แก้วเสร็จปั๊บ

เดินกลับมาอ้าวไม่เจอแล้วว่าลุงล้วนหายไปไหน
เจอแต่รองเท้าเจอเสื้อผ้าผ้าขาวม้า

สงสัยคงจะลงไปในน้ำ
แต่ว่านี่รอนานแล้วยังไม่กลับขึ้นมาจมน้ำหรือเปล่า
ก็เลยบอกชาวบ้านให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
น้องสาวผู้ตายบอกว่าปกติพี่ชายมีโรคประจำตัวนะครับท่านประธาน
เส้นเลือดในสมองตีบแขนขาอ่อนแรง
แล้วคุณหมอสั่งเลยว่าห้ามดื่มเหล้านะ
คุณหมอสั่งย้ำชัดครับแต่พี่ชายก็ยังแอบดื่มอยู่บ่อย
แล้วเหตุการณ์นี้เป็นไปได้ว่าด้วยความที่ร่างกายอาจจะไม่แข็งแรง

แล้วพอมาดื่มเหล้าแล้วลงไปดำน้ำหาปลา
วางตะข่ายก็เลยอาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดสติ
หรืออาจจะโดนตะข่ายมันพันแข้งพันขา
แล้วแกะไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยจมน้ำตายครับ

แล้วก็เพิ่งมีคนจมน้ำตายที่สระนี้เลยครับ

ก็เลยมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ว่า
ห้ามลงเล่นน้ำและจับสัตว์น้ำเพื่อความปลอดภัย
แต่ก็ยังมีคนแอบย่องลงไปอยู่เรื่อย
มาเล่นน้ำบ้างมาจับสัตว์น้ำบ้าง

สำหรับครอบครัวและญาติของผู้ตาย

ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยมอบร่างให้ครอบครัว
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป